กิจกรรมดีเนื่องในโอกาสเดือนมหามงคลบ้าง
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดพิธี
ให้แก่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทย
โดยโครงการดังกล่าวได้เชิญชวนให้พนักงานและครอบครัว
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทั่วทั้งประเทศเลยนะคุณ
รวมถึงประชาชนทั่วไปได้ร่วมกันบริจาคโลหิต
ตั้งแต่เมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ต้นเดือนเลยนะครับ
จนถึงวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เดือนมหามงคล
ตั้งเป้าหมายรับบริจาคโลหิตไว้ที่ แปด ล้านสี่
พอครบกำหนดระยะเวลาได้โลหิตที่จะส่งไปยังสภากาชาติไทย
ตั้งเป้าไว้นะครับแปดล้านสี่แสน
ตอนนี้โลหิตที่บริจาคมา สิบสองล้านเจ็ดแสนกว่าแล้วคุณ
ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีที่คนไทยมีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาถ
และสถาบันพระมหากษัตริย์รวมทั้งเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
และยังแสดงถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันในการทำความดี
เพื่อถวายต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
และทำความดีเพื่อสังคมต่อไปนะครับ